คุณผู้ชมเรื่องนี้มีครูสาวคนนึงบอกว่า
เรื่องแบบนี้มันต้องแฉต้องประจานให้มันรู้กันไป
ว่าพฤติกรรมเจ้าอาวาสรายนี้เนี่ยมันแย่แค่ไหน

คุณครูสาวคนนึงออกมาแฉเลยว่าเด็กนักเรียนของเธอ
ถูกเจ้าอาวาสวัดลวนลามทำอนาจารย์
ทำทีเรียกให้น้องไปนวดให้ปวดเมื่อย
สุดท้ายให้น้องจับอวัยวะเพศจนตัวเองสำเร็จความไคร้

ครูออกมาพูดแบบนี้เลยนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น
เป็นคำบอกเล่ามาจากคุณครูที่จังหวัดบุรีรำในพื้นที่อำเภอกระสังค่ะ
คุณครูบอกว่าเจ้าอาวาสวัดหนึ่งเนี่ย
เรียกน้องเรียกเด็กเข้าไป บีบนวดบอก ปวดเมื่อย อันนี้คือใคร
แล้วกระทำอนาจารย์น้องมาเป็นคลิปนะคะ
จริงแล้วคลิปเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่
น้องผู้เสียหายวัยเก้าขวบน้องเล่าเรื่องให้ฟัง
แล้วตั้งคำถามเลยว่าอะสำนักพุทธอยู่ไหน
โดยงานที่รับผิดชอบอยู่ตรงไหนตรวจสอบแล้วหรือยัง
เราก็เลยส่งคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปอำเภอกระสังทันทีเลยค่ะไปคุยกับผู้ปกครองของเด็กชายวัยเก้าขวบที่ถูกกระทำนะคะเป็นคุณยายคุณยายบอกว่ายายไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยเพราะว่าหลานไม่เคยเล่าให้ฟัง
ของหลานอะออกมาเล่าออกมาเปิดเผยพอรู้ยายตกใจมากก็เรียกหลานมาถาม หลานเล่าว่าไงรู้ไหมคะ หลานบอกว่าเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยเล่นอยู่กับเพื่อนแถววัดอยู่ๆหิวน้ำเลยไปขอเจ้าอาวาสกินน้ำหน่อย
ซึ่งหลานเนี่ยเรียกเจ้าอาวาสว่าหลวงตาหลานบอกว่าหลวงตาเรียกเข้าไปในกุฏิ
บอกว่าเมื่อยขาช่วยนวดให้หน่อยหลานก็นวดก็ตามภาษาเด็กอะนะคะ
ผู้ใหญ่บอกให้ทำอะไรก็อาจทำให้ครับสักพักหลวงตาบอกเออ
ขยิบขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกจนมันไปอยู่ตรงหว่างขา หลานบอกหลานก็งงเหมือนกันนะว่า นั่น
ตรงนั้นก็เมื่อยเหรอแล้วหลานบอกว่านวดจนมีปัสสาวะสีขาวไหลออกมา
หลานใช้คำนี้ เออ ทีนี้มันยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เด็กไม่รู้ไง
วัยรุ่นในหมู่บ้านคนหนึ่งออกมาแฉต่อบอกว่าเจ้าอาวาสรูปนี้
พฤติกรรมเป็นแบบนี้จริงจริงผมคอนเฟิร์มเพราะผมเคยเป็นเหยื่อด้วย เอ้า
ปีห้าเก้าผมไปบวชเนรแต่ผมยังไม่โดนถึงขั้นน้องนะ
ถึงขั้นสำเร็จความไคร้ใส่ผมแต่ผมไม่ได้ค่าจ้างเหมือนน้องนะ
สามสิบบาท อืม
ห้อง ให้นวดที่ไหนหมายถึงว่าส่วนไหนของร่างกายครับ อวัยวะเพศ
เราต้องฟังความทั้งสองข้างนะคะ ถูกไหมคะ ใช่ครับ
เราฟังทางฝั่งนี้แล้วเราต้องไปถามความจริงจากทางเจ้าอาวาส

ถูกครูผู้หญิงคนนี้ใส่ความ
อาตมาไม่มีนิสัยล่วงละเมิดเด็ก

เพราะว่าอัตมาปวดไส้เลื่อน
มันไปลงลงเฟสอีกไปอีกเปื่อยนะว่าอยู่ในดงในป่าอะไรที่ไหนอีกนะ
นี่เหรอนั้นเป็นการเรียกน้องๆหรือว่าเด็กๆหรือว่ามานวดให้เฉย

มันปวดเนอะเอาน้อง
มานวดให้หลวงพ่อหน่อย

เอาไปคนละสามสิบบาทแบ่งกันเด้อ

ทางการนวดไม่น่าจะใช่การรักษาอาการที่ถูกต้อง
ผมเข้าใจว่ามันจะยิ่งปวดนะ
คะถ้าไปนวดอะคืออันนี้ก็ไม่เคยเป็นเหมือนกันแต่คือถ้าเป็นโรคหรือป่วย

ทีนี้เจ้าคณะตำบลห้วยสำรานก็เข้ามาสอบสวนข้อที่จริงเรื่องนี้แล้วเหมือนกัน
แต่ยังไม่ได้สรุปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่เจ้าอาวาสถูกครูออกมากล่าวหา

คือถ้าเอาตามบรรยัติเลยนะ
เขาเขียนว่าบอกว่าเรื่องการบีบนวดให้พระเนี่ยไม่ผิดถ้าไม่โดนของลับ
คือเขาบอกว่าศัพท์ทางพระพุทธศาสนาเขาเขียนเอาไว้
ว่าถ้าอสุจิไม่เคลื่อนไม่ถือว่าอาบัติปราชิก
ถ้าถามเด็กแล้วถามพระแล้วไม่ได้ผิดอะไร

ถ้าถ้าเด็กผู้ชายนวดให้พระผิด
พวกหมอพวกพยาบาลไปจับนู่นจับนี่

เป็นการกุเรื่องเพื่อสร้างความแตกแยกแน่

เสียใจทั้งเรื่องครูไปออกข่าวอย่างนั้น
เพราะว่าก็รักมันเหมือนหลานครูคนนั้นแต่มันทำอะไรมันน่าจะมารู้จักเด็กแล้วพัด
น่าจะพาเด็กมาถามหลวงตาก่อนไหมถามว่าเรื่องมันเป็นยังไง
หลวงตาทำไมเด็กไปคุยให้ครูฟังอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
ทำไมเด็กมันไปล้อเลียนมันไม่ได้ไปบอกครูหรอก
เด็กมันล้อเลียนแล้วได้ยินเด็กล้อเลียนใช่ไหมปุ๊บแล้วก็เรียกเด็กไปถาม
แล้วก็อัดคลิปอย่างเงี้ยมันใช่เรื่องไหมน่าจะฟังจากเด็กแล้วเรียก
เรียกถามเด็กก่อน เบื้องต้นเอาอย่างนี้ละกัน
เราไม่ตัดสินดีกว่าให้ตำรวจจัดการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการ
เพราะว่าคุณครูสาวบอกว่าเอาคลิปนี้ ไป รายงานกับผู้บังคับบัญชาแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนยืนยันนะคะ
ครูสาวยังย้ำด้วยว่าเรื่องที่ออกมาพูดทั้งหมดคือเรื่องจริง
ทีมข่าวเราจะติดตามเรื่องนี้ให้แล้วถ้ามีความคืบหน้าอะไร
เราจะเอามาเสนอให้คุณผู้ชมทราบนะคะ
อ่านะฮะก็ต้องฟังความทั้งสองข้าง
แล้วก็ตอนนี้คุณครูต้องออกมาชี้แจงแล้วล่ะ

ว่าจริงแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับ